คุณผู้ชมพามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
ก็ไปดูที่ใต้ต้นไม้อยู่ในป่าละเมาะมีพลเมืองดี

แล้วในนั้นก็มีน้ำแข็งแช่เป็นศพทารกอายุคันเจ็ดเดือนเพศชายค่ะ
เนี่ยแล้วก็ต้องไปตรวจสอบในหมู่บ้านนะปรากฏว่าในหมู่บ้านเนี่ยยังไม่มีใครคลอด
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นคนจากที่อื่นหรือเปล่าเพราะเขาไปดูเลยว่าที่ถุงน้ำแข็งนั่นน่ะ
มันระบุว่ามันมาจากสกลนครเลยต้องไปแกะรอยกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้เองตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกว่าไปพบเป็นศพทารกแรกเกิดถูกแช่แข็งอยู่ในกล่องโฟมค่ะ
วางทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้ในป่าละเมาะอยู่ที่ซอยศรีแสงที่ตำบลหนองนาคำ
จังหวัดอุดรธานีทีนี้ไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็มีกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมจุดที่เกิดเหตุเจอกล่องโฟมอันนี้ค่ะ
คุณผู้ชม ทารกเนี่ยนะสภาพคือสวมเสื้อผ้าลายการ์ตูนสีชมพูขาว
แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีฟ้าลายการ์ตูนข้างล่างเนี่ยมีถุงน้ำแข็งอยู่สองถุง
แหล่งผลิตอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ชาวบ้านมามุงดูเป็นสิบคนเลยนะคะวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้จากการตรวจสอบทารกเป็นเพศชายค่ะอายุครรภ์ประมาณเจ็ดเดือน
อวัยวะครบแล้วน้ำหนักของศพเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกรัม
ยังไม่รู้เวลาการเสียชีวิตเพราะว่าถูกแช่แข็งเอาไว้
ทีนี้ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
หาสาเหตุสรุปแล้วเป็นการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเป็นการทำแท้งขับทารกออกมาจากครรภ์
เรื่องนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามนะคะนายประยูนอาจคำไพรก็บอกกับเจ้าหน้าที่
บอกว่ามีลูกบ้านที่ห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยห้าสิบเมตรเข้ามาสังเกต
แล้วเห็นกล่องโฟมมันวางอยู่ตรงนี้แต่ทีแรกเขาไม่ได้มาเปิดดูนะ
เมื่อเช้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจะไปทำงาน
ก็เอ๊ะกล่องโฟมนี่มันตั้งอยู่ลองเปิดดูหน่อยละกัน
พบศพทารกถูกแช่แข็งก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ตำรวจมาตรวจสอบ ครับ
โดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะบอกว่าได้สำรวจผู้หญิงที่ตั้งคันในหมู่บ้าน
หมู่สิบสามแล้วยังไม่มีใครคลอดนะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแม่ตั้งคันจากที่อื่น
เพราะว่าสังเกตจากถุงน้ำแข็งไงแหล่งผลิตคือที่สกลนคร
ชาวบ้านเขาหดหูใจมากนะคะก็ต้องตามตัวแม่ใจร้ายแม่ใจยักษ์เนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นภาพสุดสลดเหมือนกันนะ